ช่วงนี้มีแต่คลิปที่ออกมาใหม่
คุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์ครับ

เป็นคลิปจังหวะที่เรือเนี่ยนะ
ลอดใต้สะพานสังฮี
แล้วก็มีพฤติกรรมของคนบนเรือฮะ

ยืนติดกันเลยใช่ใช่ลองดูนะ
ดูนะดูดูไปนะ ได้ไหมคะพี่เบิร์ต
นี่นี่นี่หัวเรือนี่นี่หัวเรือ
มีคนสังเกตว่ามีคนสองคนที่นั่งหรือยืน
อยู่ที่บริเวณหัวเรือกำลังกอดกันอยู่หรือเปล่า
คือคือถ้าเกิดว่าดูไกลแบบนี้

แต่ทีนี้มันจะมีเสื้อสีเข้มกับชุดสีอ่อนไหมคะ
เหมือนยืนเคียงกัน สีเข้มอยู่ทางซ้ายสีอ่อนอยู่ทางขวา
ทีมข่าวนำภาพไปให้ฟิล์มเมคเกอร์ครับช่วยวิเคราะห์เขาระบุว่า
มีลักษณะคล้ายกับคนเสื้อสีเข้มกับคนเสื้อสีอ่อนกำลังกอดกันอยู่ครับ
ถ้างั้นที่ตาปุ้ยเห็นเนี่ย เราไม่ได้พูดนะอันนี้ filmmaker ค่ะ
แต่แต่ยังไม่มีคนยืนยันชัดเจนถึงพฤติกรรมนี้บนเรือไง
แต่หากขยายภาพดูจะคล้ายกับว่าคนเสื้อสีอ่อนเนี่ย
หันหน้าเข้าหาคนเสื้อสีเข้มแล้วเอาแขนเกี่ยวคอ
แขนเกี่ยวคออยู่ ทำให้เกิดคำถามว่า
ก็ทุกคนบนเรือเป็นเพื่อนกัน บางคนก็เพิ่งรู้จักกัน
จะมีการทำพฤติกรรมอย่างนั้นได้หรือ
ได้รือนะฮะ หรือว่า

ถ้าแบบนี้ต้องไปดูแล้วล่ะว่าสองคนคนหนึ่งเสื้อเข้มคนหนึ่งเสื้ออ่อน
บนเรือเนี่ยใครใส่เสื้ออ่อนบ้างใครใส่เสื้อเข้มบ้าง
อาจจะทำให้รู้ว่าที่กอดกันใคร
นี่ตอนตอนที่ลอดใต้สะพานนะคะ
นี่ก็อากับกิริยาก็ยังคงคล้ายเดิม
ก็คือเหมือนยืนกอดกัน ใช่ไหมคะ
เนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูหน้าจอไปพร้อมกันก็ได้นะคะ
เห็นไหมคะวงกลมสีแดงค่ะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ค่ะ
เห็นเหมือนกับผู้เชี่ยวชาญบอกไหมนะคะ
เขาก็เห็นแบบที่พี่เบิร์ตพูดไปเมื่อสักครู่อะค่ะ
แต่เห็นไหนบอกว่าเพิ่งจะรู้จักกันไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิ ค่ะ ใครจะกอดกัน ถ้าจะมีที่สนิทกันก็มีใครอะคุณปอ
คุณปอกับคุณกติกอย่างนี้เหรอฮะ
เป็นเพื่อนกัน ค่ะ อ่าน่าสังเกตอันนี้พี่เต้ได้คลิปใหม่มาใช่ไหมคะ เออเขาเป็นเพื่อนกันใช่ไหม อืม อ่านี่นี่